ก็ยาวเหมือนกันคุณ ทำไมรู้ไหมฮะขับรถระยะยาว อะไรยาว
จากกรุงเทพจะกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดเป็นพี่โชเฟอร์แท็กซี่สีชมพู
ปรากฏว่าโอ้โหระหว่างทางมันต้องเติมพลังหน่อย
เติมอะไรลงไปรู้ไหมฮะ น้ำท่อม อะไรคะ

น้ำต้มพืชกระท่อมฮะไปไปมามาขับรถเสียหลักตกข้างทางเลย
แล้วพี่แกยังเป็นห่วงน้ำต้มพืชกระท่อมอยู่นะ
นี่ตำรวจรับแจ้งเหตุไว้แบบนี้รถตกข้างทาง
ส่วนพี่แกอยู่ในรถและหลังจากนั้นหอบอะไรออกมาจากรถ
และนักข่าวของเราก็ไปถามพี่พี่ห่วงมันนักหรือไง
ไปดูกันนะฮะว่าเขาตอบว่าไงนะครับ ค่ะ
วูบเลยบ่ บ่แม่นบ่แม่นบูบไอ้บ่ชินทางแหม ครับ บ่ชินทาง มาแห้งบ่

ดูสิเท่าที่ฟังแล้ว
เหมือนกับจะไม่ใช่มาจากน้ำท่อมไหม
คุณสืบสกุลมาจากความไม่ชินทางหรือเปล่า
เหรอคุณใช่เหรอคุณคิดอย่างนั้นเหรอ?

ตอนพี่เขาเอาขึ้นมา ห่วงน้ำท่อมของตัวเองเหลือเกิน

นี่นะครับแล้วเขาบอกนอกจากไม่ชินเส้นทาง
เส้นทางมืดแล้วผมว่าต้องมีส่วนพวกนี้
ทำให้เขาดูมึนเมาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องวกวนไปมานะฮะ
นี่ครับทำให้รถเขาก็โซซัสโซเซตกข้างทางเหมือนกันฮะ
เกิดขึ้นที่ถนนระหว่างบ้านนาเมือง
บ้านหนองขามตำบลวังหลวงอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดคุณ
คือเกือบจะถึงจุดหมายปลายทางอยู่แล้ว
เพราะขับจากกรุงเทพจะไปถึง๑๐๑
ทีนี้พี่ชายของเขานะได้รับทราบว่าน้องชายโอ้โหโซซัสโซเซ
ขับรถตกข้างทางแบบนี้ก็เดินทางมาณจุดเกิดเหตุนะครับ
เกลี้ยกล่อมให้น้องชายกลับบ้าน

เดี๋ยวไว้ให้มาเก็บให้เอามาคืนนะ

กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยไงถ้าต้องโอ้โหลากกันขึ้นมาตอนนี้อีกครั้ง
อีกอย่างหนึ่งคือน้องสภาพแทบไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ
อย่างที่บอกไปน้องชายหรือว่าคนขับแท็กซี่
บอกผมมาขับรถจากกรุงเทพจะกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดนี่แหละ
ระหว่างทางเติมพลังนิดนึงแวะซื้อน้ำกระท่อม
ก่อนจะขับรถมาถึงอำเภอเสรภูมิแล้วนะ
แต่รถมันเสียหลักตกข้างทางเพราะผมไม่ชินเส้นทาง
นานทีกลับบ้านทีนะครับ
จากคำให้การของคนขับทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบ
เรื่องของระยะทางตั้งแต่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
มาที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดจุดเกิดเหตุ
ระยะทางรวมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร
นะครับ แล้วก็เนี่ย น่าจะเมามาตลอดทาง
เพราะอะไรคุณที่เราไปเช็คจุดจากมหาสารคาม

อุตส่าห์มาถึงมหาสารคามมันอดใจไม่ไหว
เขาขายน้ำท่อมอยู่ข้างทางก็เลยแวะตรงนี้
แล้วต้องขับมาไกลอีกร้อยสามสิบกิโล
โอ้โห มาไกลขนาดนี้
แต่เชื่อไหมว่าตกข้างทางเกือบจะถึงหมู่บ้านตัวเองแล้ว

เดียวเองอะ นิดเดียวแต่ไปไม่ถึงนะฮะ
ตำรวจก็ไม่ได้ให้เป่าปริมาณแอลกอฮอลอะไรต่างนานานะฮะ
ยังไม่ได้ดำเนินคดีเพราะว่ามีญาติรับตัวกลับไปก่อน
แล้วก็ไม่ได้ทำความเสียหายให้กับรถคันอื่นด้วยนะครับ